ทีนี้ค่ะมาเฉลยค่ะขาปริศนาที่อยู่ใต้สะพาน
คือมีคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเส้นวิภาวดีรังสิต
แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าว
เห็นเหมือนขาคนอยู่นิ่งแบบนี้
ใต้สะพานเขาก็กลัวว่าเอ๊ะใช่คนหรือเปล่า
หรือเป็นคนฆ่าตัวตายหรือเป็นศพหรือมันมีเหตุร้ายอะ

ใช่ก็แจ้งไปที่สวพเก้า๑
สวพเก้าหนึ่งก็ประสานไปที่ทางตำรวจจราจรทางสนวิภาวดีรังสิต
ให้ไปตรวจสอบแล้วก็มีการแชร์ภาพนี้ในโลกโซเชียล
คนก็วิจารณ์กันเยอะว่าเอ๊ะขานี้คืออะไรกันแน่

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองค่ะ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปแล้ว

ใช่มีกางเกงมีรองเท้าแบบเนี้ย อุ้ยใคร
เนี่ยค่ะพอมุดเข้าไปใต้สะพานเดี๋ยวไปดูนะ
เพื่อไปพิสูจน์ว่าขานี้คืออะไรกันแน่

นี่คุณศักดิ์สิทธิ์มุดไปแล้ว นี่มุดไปแล้ว ค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์เข้าไปแล้ว
นี่ มันเป็นแค่
กางเกงขายาวสีเทาดำ แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบ แต่ว่าห้อยอยู่กับท่อนไม้แบบ

คือไม้เหมือนกับพวกไม้เวลาที่เขาตั้งป้ายหาเสียง
ใช่แล้วก็มีเชือกฟางผูกติดอยู่กับคานใต้สะพาน
แต่ลักษณะเหมือนขาคนยืน

มีผ้าขนหนูมีของใช้ส่วนตัว

คุณศักดิ์สิทธิ์ก็บอกกับดิฉันเมื่อกี้นี้บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่เขานอนใต้สะพาน
แล้วเขาก็ทำขึ้นมาวางเอาไว้

คืออยู่เหมือนอยู่บ้านอะ เนี่ยมีทุกอย่างเลยอะ อ่า ครับ
แล้วก็แถวนั้นนะคะมีวินรถตู้ไปจอดพักรถกันอยู่หลายคันนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าก็เลยไปถามดูหน่อยว่าวินรถตู้แถวนี้เห็นใครใต้สะพานนี้บ้าง
หลายคนบอกว่าไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามีขาเนี่ยโผล่ออกมา
ไม่ทันได้มองไม่ทันได้สังเกตค่ะ
แต่ที่แน่ใต้สะพานตรงนี้เป็นที่อยู่ของคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน
ก็มักจะมานอนกันนะคะก็มีทั้งผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีมากันทุกคืนนะคะ
แต่วันนี้วันที่คุณศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปไม่เจอใครเลยสักคน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพราะอะไรเหมือนเหมือนหุ่นไล่กาขู่ใครแบบ
จองที่หรือเปล่าจะจองที่ เออไม่รู้
เผื่อพักพวกเดียวกันมาจะได้รู้ว่าตรงนี้ มีคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มานอนอยู่นี่เพราะมีผู้หญิงอยู่นี่ด้วย ปกติคือมีผู้หญิง ใช่ ครับ เห็นทุกวันแต่วันนี้ยังไม่เห็นดีนะ วันนี้พวกผมยังไม่เห็นเลยทุกทีจะเอาเสื้อผ้ามาเจาะตากไว้นะ ตากไว้บนต้นไม้ ทุกวันไม่เห็นทุกวันไหม
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นเก็บดีกว่า
ขาปริศนาอันนี้เดี๋ยวคนจะกลัวเดี๋ยวคนจะตกใจ
ก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าจุดตรงนี้ก็เป็นคนเร่ร่อนที่เขามาอยู่อะค่ะ
เจ้าของเขาก็น่าจะทำเป็นหุ่นรูปขาเอาไว้เพื่อบอกว่าตรงนี้มีคนอยู่นะ
เป็นสัญลักษณ์จองที่ครับเนี่ยค่ะก็แสดงความเป็นเจ้าของแบบนี้
แต่บางทีตอนกลางคืนดึกดื่นมันก็น่ากลัวจริง
ถ้าขับผ่านแล้วก็เห็นขาคนแบบนี้ค่ะ
คือคนเขากลัวเพราะว่าตรงแถวนี้มันเคยมีข่าวคนเร่ร่อนผู้หญิงเคยถูกฆ่าตายอยู่ไง
พอมาเห็นขาแบบนี้มันก็เอ๊ะคืออะไร
แต่ความจริงที่ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมาอยู่ไม่ได้มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ

ใช่ครับคือไล่จับก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ากลางวันเราจะไม่เจอเขา
แต่พอกลางคืนเนี่ยเขาจะมากันแล้วเขาจะมาจับจองที่อยู่ของเขาแล้วนะครับ